ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงตลกร้อยล้านพี่ตุ๊กกี้นะคะ

หลังจากที่รอคอยมานานถึงสิบสามปี
ล่าสุดนะคะได้จูงมือพี่บูบูค่ะ
เข้าสู่ประตูวิวาที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดของคุณตุ๊กกี้นี่แหละนะคะ
พร้อมกับเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง

ไปติดตามกับคุณอิงดาวทันจันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรากันเลยค่ะ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและม่วนคักๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
สำหรับพิธีแต่งงานของนักแสดงสาวอารมณ์ดีตุ๊กกี้สุดารัตน์
และแฟนหนุ่มบูบูกำทรค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ
และในขณะนี้ด้านหลังของดิฉันก็เป็นบรรยากาศของ
แขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงานนั้น
กำลังถ่ายภาพกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงอยู่ค่ะ
ได้ฤกษ์งามยามดีจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว
สำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี ตุ๊กกี้สุดารัตน์

หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสาม ปี
โดยพิธีในช่วงเช้ามีการทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระจำนวน เก้า รูป
ก่อนจะมีพิธีแห่ขบวนขันหมาก
เจ้าบ่าวป้ายแดงที่เรียกว่า
มวนซืนไปกับเพลงกองยาว
คณะรำวงของนักเรียนนาตสิน
รวมไปถึงบรรดาเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการ
ที่มาร่วมรำวงนำขบวนกันอย่างครื้นเครง

ได้ดีเจพิธีกรสายฮาต้นหอมศกุนตลา
เป็นหัวหน้าทีมร่วมกันประตู

กว่าจะพิชิตทั้งสิบด่านไปถึงตัวเจ้าสาวได้
จากนั้นบ่าวสาวทำพิธีแลกแหวน

พร้อมด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญ
เพื่อเรียกขวัญและเสริมความเป็นสิริมงคล
ให้กับชีวิตคู่ตามประเพณีของชาวอีสาน
งานนี้มัมและตัวแทนคนสนิทของเจ้าสาวป้ายแดง
เผยว่าปลาบปลื้มใจที่เห็นความรักของตุ๊กกี้และบูบู

ซึ่งมัมก็อยากลุ้นให้ตุ๊กกี้มีทายาทโดยเร็ว
ก่อนจะพร้อมใจกันอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุข

ก็ขออวยพรให้ ให้บูบู รักตุ๊กกี้มากๆ แล้วรักตลอดไปนะ

ทีนี้มันก็คงอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าตุ๊กกี้ก็อายุมากกันนะ
แต่ว่าเราก็ขอโวยพรให้สาธุปฏิหารมีจริง
ติดลูกติดหลานมาสักคนหนึ่งเนาะ

ระหว่างที่คุณบูบูกับคุณตุ๊กกี้ไปแต่งตัว
สร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะเยอะแยะมากมายเลยอะ
ไม่ใช่แค่คุณมัมละครนิกเท่านั้นนะคุณยังมีคุณ
ต้นหอมสกุลตลาด้วยนะคะที่มาร่วมสร้างสีสัน
คนอีสานในพิธีอย่างนี้เห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะคุณ
อีสานเขาเรียกว่าพิธีกินดองการค่ะ
มีการผูกข้อไม้ข้อมือปัจจุบันนี้คนปัจจุบันนี้คนรวยรุ่น
ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของพิธีแบบนี้เท่าไหร่นะคะคุณ
ใช่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ตุ๊กกี้แล้วก็คุณบูบูด้วยนะคะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีแล้วต้องบอกเลยนะว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาอยู่แล้วนะคะ
ต้องบอกว่าพี่บูบูเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็รักแล้วก็เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กับพี่ตุ๊กกี้ตลอดเลย
จากการให้สัมภาษณ์จากพี่ตุ๊กกี้ในหลายครั้งที่เราได้ติดตามกันนะคะ
กำลังใจช่วยกันทำมาหากินคู่แท้ยินดีด้วยตุ๊กกี้นะคะคุณ